หนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามที่จังหวัดรบบุรีนะครับ

ที่ใจโหดใจเยี่ยมจริงมีความคืบหน้ายังไงบ้างฮะ
คือตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กำลังปฏิบัติหน้าที่
ยังคงตามแกะรอยอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชม
แล้วเหมือนกับว่าเร็วนี้จะได้ข่าวดีหรือเปล่า
อันนี้จะต้องรอติดตามเพราะว่าเท่าที่สังเกตจากสีหน้าสีตาผบตร.
ช่วงหลังมาให้สัมภาษณ์มีรอยยิ้มมากขึ้นมีพูดติดตลกมากขึ้น
ก็เลยไม่รู้ว่าข้อมูลต่างตอนนี้จะเป็นประโยชน์
นำไปสู่การตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้หรือเปล่า
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมก่อนหน้านี้มันมีข่าวออกมา
ว่ามีการเชิญตัวผู้ต้องสงสัยที่หนองคาย
แล้วก็ไปให้ข้อมูลไปสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้นะคะเราต้องมาดูกันว่าเอ๊ะการเชิญตัวนี้
สรุปแล้วเนี่ยเขามีส่วนเกี่ยวข้องยังไง
นี่คุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยทางด้านท่านจักรทิพย์นะคะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็มีการบอกถึงความคืบหน้าเรื่องนี้ว่า
ผู้ต้องสงสัยที่มีการเชิญตัวมาสอบปากคำ
ต้องสงสัยที่หนองคายเนี่ยนะคะตอนที่มีการเชิญตัวเนี่ย
เป็นเพราะว่าเขามีกระเป๋าสะพายคล้ายกับเป้ไอ้ใบแดงขาวที่ไปก่อเหตุ
คล้ายกับคนร้ายแล้วก็เลยเอามาสอบปากคำ
ทีนี้ผบตรบอกนะคะบอกว่า
ผู้ต้องสงสัยคนนี้ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี อืม
แล้วก็ปล่อยตัวไปเรียบร้อยแล้วด้วย ครับ
ตอนแรกนะท่านขึ้นรถท่านปิดประตูไปแล้ว
แต่เหมือนกับว่ากลัวไงในจังหวะนี้

แต่คงกลัวผู้สื่อข่าวจะไม่ได้ข้อมูล
ลดกระจกลงมาแล้วอยากให้คุณผู้ชมสังเกต
ทั้งคำพูดทั้งสีหน้าสีตาผบตรเอาฟังค่ะ
ปล่อยตัวไปแล้ว ครับชัดเจน ไม่เป็นไร ต้องสงสัย แต่สัก ครับ
อันนั้นไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวอะค่ะ ครับครับ เรื่อง
เราได้มีการปล่อยตัวไปเรียบร้อยแล้วเหรอคะ

อมยิ้มอมยิ้มนะ ใช่มีอมยิ้มหน่อย
บอกแล้วว่าเชิญตัวมาแล้วนะไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
คือเป็นของคนร้ายตัวจริง หรืออย่างไร คือ
คือที่มาของรองเท้าเนี่ยก็คือเวลาที่นักข่าวเขาไปรวมตัวทำงานกัน
แล้วก็ไปรออยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการเห็นตำรวจถือรองเท้าเหมือนรองเท้าคนร้ายอะ
ผ่านหน้าเท่านั้นแหละโอ้โหอยากรู้ขึ้นมาทันที
ใช่เพราะเราก็สงสัยไงว่าเอ๊ะรองเท้านี้เป็นรองเท้าอะไร
ก็เลยไม่รู้ว่าไอ้รองเท้านั้นเป็นรองเท้าของผู้ต้องสงสัยที่รวบตัวได้
ที่ควบคุมตัวได้ที่หนองคายหรือเปล่าหรือเป็นของคนร้ายตัวจริง
หรือเป็นรองเท้าใหม่ที่เอามาทำอะไรเกี่ยวกับรูปคดี

แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมมันมีข้อมูลที่ทีมข่าวของเราได้จากชุดสืบ
ต้องบอกก่อนนะพวกข้อมูลต่างที่เรานำเสนอ
เราก็พยายามนำเสนอแบบไม่กดดันการทำงานของเจ้าหน้าที่
และไม่เปิดเผยข้อมูลอะไรที่มันมากเกินไปมากเกินควร
เพราะมันอาจจะไปส่งผลกระทบกับการตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
ทีนี้เบาะแสที่ได้มันเป็นเบาะแสเรื่องรถจักรยานยนต์ของคนร้ายค่ะ
เออหลังจากก่อเหตุเนี่ยคนร้ายก็ใช้เส้นทางสายสาม
ก็มุ่งหน้าไปทางคลองชัยนาฏป่าศักดิ
แล้วก็มีการข้ามสะพานข้ามคลองข้ามสะพานข้ามทางรถไฟ
ยูเทิร์นกลับมาหลังจากนั้นเนี่ยก็เลี้ยวเข้าถนนเรียบคลอง
ชัยนาฏป่าศักดิ์มุ่งหน้าไปตามถนนเรียบคลอง
แล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายที่ซอยแห่ง๑
ใกล้กับสถานีรถไฟบ้านป่าหวายเพื่อพักคอย
หลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายเอารถไปทิ้งที่คลองชลประธานบริเวณบ้านป่าหวาย
แล้วก็หลบหนีไปอันนี้เป็นเป็นเท่าที่เราได้ข้อมูลมาจากชุดสืบ
เพราะว่าหลังจากนั้นเขาก็อาจจะมีการไป เจอเจอร่องรอยต่าง

คือหายไปจุดนี้มอเตอร์ไซค์หายไปจากจุดนี้
กับคนร้ายคนร้ายอาจจะเดินไปจุดใดจุดหนึ่งแล้วไม่เห็นมอเตอร์ไซค์แล้ว
แต่ว่าเส้นทางตรงนี้มันไม่มีกล้องวงจรปิดไง
แล้วก็เส้นทางตรงนี้ตรวจสอบพบว่าทะลุไปค่ายทหารแห่งหนึ่งได้
มันก็มีรายงานเชิงลึกด้วยบอกว่าเดี๋ยววันนี้ทางชุดสืบก็
จะมีการส่งนักประดาน้ำไปงมหารถมอเตอร์ไซค์อีกครั้งหนึ่ง
ก็ไม่รู้ว่าจะได้ข้อมูลตรงนี้เพิ่มเติมหรือเปล่านะคะ

ไทยรัฐทีวีของเราเนี่ยก็จะติดตามอย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามอัปเดตก็ได้ในทุกช่วงข่าวของเรานะครับ ใช่ค่ะ